ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีโอกาสเดินทางไปที่อังกฤษ
ได้พาเดินทางไปครั้งนี้แล้วก็
ทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็ของสเปอร์มานะครับอวยพรวันเด็กอย่างไรไปฟัง
ยังไม่ใช่แบบสมบัติแต่แบบรักษารักษาคนของเธอรักษาครอบครัวเพื่อนของเธอ
และการทำงานที่ดีเพราะงานนี้ต้องการให้ความรักษาความต่าง